เตรียมทุบกระปุกเพื่อที่จะซื้อบ้านราคา แปด หลักให้กับคุณแม่เป็นของขวัญแล้วค่ะ
นับว่าเป็นสาวที่สวยแล้วก็รวยมากด้วยนะคะ
สำหรับนางเอกสาวขวัญอุสามณี
โดยขวัญก็บอกว่าทุบกระปุกควักเงินซื้อบ้านราคา สามสิบ ล้าน

นั่นน่ะสิ ก็บอกว่านี่ยังไม่รวมค่าตกแต่งนะคะ

ถูกต้องมอบเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ปรานีนะคะ
ส่วนวันขึ้นบ้านใหม่จะชวนคนในวงการมาร่วมงานด้วยหรือเปล่า

อยากชวนมาร่วมผ่อนบ้านจะดีกว่า
นะคะ ค่ะ ก็เพิ่งเพิ่งซื้อไปค่ะ

ก็ค่อยลงมือตกแต่งแล้วก็ตกแต่งภายในอะไรอย่างนี้ค่ะ
เห็นบอกว่าแปดหลักเหมือนกัน

อันนี้เราเลือกเองหรือว่าคุณแม่
คือขวัญชอบก่อนค่ะ
พอขวัญชอบเสร็จแล้วก็ค่อยไปนำเสนอคุณแม่
แต่ทุกครั้งก็จะแบบคุณแม่จะแบบติดนู่นติดนี่ห่วงจุ้ย
ก็มี พระที่เรารักและเคารพอะไรอย่างนี้ก็มาดูให้

บานปลายอยู่แล้วค่ะแต่ว่า
ว่าเงินที่เราลงเรื่องบ้านเรื่องรถ
ถ้าขึ้นบ้านใหม่ยังไงก็ชวนพี่น้องในวงการบันเทิงไปร่วม

เชิญงานบุญไม่เท่าไหร่ค่ะเชิญมาผ่อนบ้านดีกว่า